มาที่เรื่องแวดวงการเมืองกันหน่อยครับ
วันนี้พลเอกประวิทย์ก็มาพูดนะครับ
บอกว่าเขาพร้อมนะว่าจะลาออกจากตำแหน่ง
ถ้าเกิดว่าประชาชนไม่ต้องการยืนยัน
รับราชการมา ห้าสิบ ปีไม่เคยทำให้ประเทศชาติเสียหายครับ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
วันนี้นำผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมรับประทานอาหารกับสื่อมวลชน
ในงานสารสัมพันธ์สื่อมวลชนสายทหาร
โดยพลเอกประวิทย์ก็กล่าวเปิดใจกับสื่อสายทหาร
บอกว่าขอบคุณที่ช่วยประชาสัมพันธ์การทำงานร่วมกันด้วยดีมาตลอด
เป็นการยืนยันว่าสื่อมวลชนกับทหารไม่ได้มีความขัดแย้งกัน

นักข่าวนำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมา
ส่วนตัวไม่ได้ร้องขอให้สื่อต้องตามทำตามคำสั่ง
แต่อยากให้มองว่าตลอดการรับราชการกว่า ห้าสิบ ปีตนเองเนี่ย
เคยทำอะไรให้ประเทศเสียหายหรือเปล่า
แต่หากวันนี้ประชาชนไม่ต้องการตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะไปจากตำแหน่งนี้ครับ
ผมรับราชการมา ตั้งแต่ปีหนึ่งหนึ่ง นะครับ ออกมาตั้งแต่ปีหนึ่งหนึ่งจนนี้ขณะนี้ห้าสิบปีแล้ว นะครับ ก็รับราชการมาโดยตลอดก็ไม่
เคยมีเรื่องอะไรต่างๆเลยก็ก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่าว่าผมได้ทำอะไรที่เสียหายกับประเทศชาติกับบ้านเมืองบ้าง
ผมเข้ามาก็เข้ามาด้วยความที่ อยากจะมาช่วยเหลือบ้านเมือง อยากจะมาทำงานให้บ้านเมืองนั่น ถ้าประชาชนไม่ต้องการ ผมก็พร้อมที่จะ ที่จะไปจาก ตำแหน่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อยากจะฝากกับทุกสายทหารทุกคนว่าก็ก็ดู
แล้วกันมาว่าว่าผมทำงานมาตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีนั้นได้ทำงานมายังไง พลเอกประวิตรยังกล่าวด้วยนะครับว่า

กระทรวงกลาโหมทำหน้าที่สนับสนุนการทำงานของรัฐบาล
โดยเฉพาะด้านความมั่นคงที่เห็นผลเป็นรูปธรรม

ขณะนี้ไม่มีอะไรมาสร้างความแตกแยก
ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
แต่ยอมรับว่าการทำงานด้านความมั่นคงเป็นงานที่ยากลำบาก
และเจอแรงเสียดทานของคนบางกลุ่มบางพวกที่กล่าวหาว่ารัฐบาลทำงานไม่ได้ผล
และยืนยันว่าการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีไม่ใช่การหาเสียงเลือกตั้งตามที่ฝ่ายการเมืองกล่าวหา
เพราะนายกรัฐมนตรีไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งอยู่แล้ว
ดังนั้นขออย่านำไปสร้างเป็นประเด็นโจมตีทางการเมืองครับ